นครปฐมค่ะรถกระบะปรากฏว่า
คือจะเหยียบคันเร่งแซงคันข้างหน้า
แต่สุดท้ายคันเร่งมันค้าง
รถมันก็เลยพุ่งมาอีกเลนส์หนึ่งแบบนี้ค่ะ
สรุปเหตุการณ์นี้รถชนสี่คันรวด
คุณเห็นไหมจังหวะที่ชนเนี่ยแบบนี้ค่ะ

แล้วโอ้โหนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่๓

จุดเกิดเหตุก็คือหน้าวัดฮาไทยนเรศ
ถนนบรมราชชนนานีตะมนต์ศาลายา
อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสพพุทธมนตร
แล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบนะคะ

สภาพด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงเย็นเลยค่ะ

แล้วก็ล้อรถพังยับเยินค่ะ

บรรทุกตู้ทึบได้รับความเสียหายอีกสองคัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสามคน
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบสวนนายนัทธวุฒิสำแดงผล
อายุยี่สิบเก้าปีคนขับรถกระบะที่พุ่งมาเนี่ยนะคะ
ทราบว่ากำลังขับรถไปจังหวัดราชบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามจะเร่งเครื่อง

คันเร่งมันเกิดค้างก็เลยทำให้ไม่สามารถบังคับพวงมาลัยได้
ที่สุดแล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลาง

แล้วก็รถคันอื่นฝ่ายตรงข้ามแบบนี้นะยับเลยค่ะ
ตำรวจสภพุทธมณฑลบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ประสานรถยกมายกรถทั้งสี่คันออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ